สวัสดีครับท่านผู้ชมครับถึงแม้ศาลจะเลื่อนอ่านคำพิพากษา
ไปเป็นวันที่ยี่สิบธันวา แต่คดีนี้ก็ถูกปลุกให้คน
ตื่นขึ้นมาให้ความสนใจอีกครั้งหนึ่ง หลังจากเมื่อตอนเกิดเรื่องใหม่
มีปรากฏการณ์แปลกๆเยอะครับที่เกี่ยวกับคดีนี้
มีคำถามมีข้อสงสัย ทำไมต้องอย่างนั้นทำไมไม่เป็นอย่างนี้
แต่ว่าในแง่มุมของคดี แง่มุมการทำงานของตำรวจ
แง่มุมการทำงานของพนักงานสอบสวน การทำคดีนี้ ก็เป็นอีกคดีหนึ่ง
ที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ ตั้งข้อสังเกตกันมากมาย
ซึ่งในช่วงนั้นเนี่ยจำได้ว่ามีความคิดเห็นหลากหลาย
วันนี้ผมจะขีดเส้นใต้เจาะไปที่ประเด็นนี้
ในอดีตท่านเป็นนายตำรวจและทำผ่านการสอบสวนมาเยอะ
ตอนหลังท่านมาทำงานเป็นเลขาธิการสถาบันปฏิรูป
ตอนนี้ท่านอยู่ในสายแล้วใช่ไหมครับ

สวัสดีครับ ครับ ครับสวัสดีครับอาจารย์สุภาพครับสวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านครับเชิญครับ
ผมจำได้ว่าช่วงที่ตำรวจพนักงานสอบสวนทำคดีนี้อยู่
มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์เยอะนะครับ ตั้งข้อ สงสัยมากมายครับ
หนึ่งในเสียงวิพากษ์วิจารณ์ที่ตั้งข้อสงสัยพันตำรวจเอกวิรุธศิริสวัสดิบุตรนี่แหละ
วันนี้ถ้าจะสรุปให้กระชับ ท่านคิดว่า คดีนี้เนี่ยมันเป็นยังไง
เอาเอารวมๆก่อนในในความเห็นของท่าน
ผมก็พูดมานานแล้วนะฮะ
ว่าเรื่องนี้นะฮะมันไม่ได้ดำเนินการไปตามขั้นตอนของกฎหมาย
มันจึงเกิดความชุลมุนวุ่นวายไปหมดเลยนะครับ
วุ่นวายไปตั้งแต่ในชั้นสอบสวนอยู่กว่าจะแจ้งข้อหาได้
แล้วการแจ้งข้อหาก็พยาหลักฐานก็ไม่ชัดเจนที่ผู้คนจะเชื่อได้สนิทนะฮะ

อะไร ที่ เรียกเอาเอาอย่างนี้ก่อน แม้ กระทั่ง
อะไรที่เรียกว่าไม่เป็นไปตามขั้นตอนในความหมายของพันตำรวจเอกวิรุธ
ก็มีนะฮะรองพบตรขณะนั้นให้สัมภาษณ์เลยใช่ไหมครับว่า
นะฮะเป็นคดีที่อะไรอะถูกเหมือนลักษณะถูกข่มขืนอะ
เพราะว่าน้องชมพู่ถอดเสื้อผ้าอายุแปดเก้าขวบนะฮะ
แล้วต้องจับคนร้ายให้ได้เหี้ยมโหดอำมหิตถ้าจับไม่ได้ไม่กลับ
แล้วก็นำไปสู่การดำเนินคดีเป็นคดีฆาตกรรมเป็นคดีอาญาทันที
ทั้งที่ยังไม่มีการชนะสูตรพลิกศพเลย
อืมอืมอันนี้ข้ามขั้นตอนอันนี้ข้ามขั้นตอนครับ
ก็มันข้ามนะฮะครับเพราะว่าถ้าชนะสูตรพลิกศพก่อนนะฮะ
ทำสำนวนชนะสูตรพลิกศพก่อนก็จะปรากฏชัดว่า
น้องเนี้ยถูกใครกระทำให้ตายหรือไม่อืม
กรณีที่ตายแบบนั้นเนี่ยตามปวิอาญาถือเป็นกรณีที่
เป็นการตายโดยไม่ทราบสาเหตุ ครับ นะฮะเพราะว่าไม่ได้ถูกเสือกัด
ไม่ได้ถูกแทงไม่ได้ถูกยิงอะไรก็แล้วแต่
ไม่ได้มีความชัดเจนก็ต้องมีการทำชนะสูตรพลิกศพ
ทำสำนวนให้เสร็จไว้ก่อนก็จึงมาสู่การไต่สวนนะครับว่า
น้องเนี่ยตายเพราะเหตุใดกันแน่ แต่นี่พอไปตั้งก่อน อืม
แล้วพอมาตรวจพิสูจน์ศพแล้วเรื่องนี้ไม่มีสำนวนชนสูตรพลิกศพด้วยนะครับ
คดีต่อสารนะฮะถ้าการชนสูตรพลิกศพ
ระบวนธนสูตรภิกษกษ์ยังไม่เสร็จสิ้นครับ

ต่างพยายามจะปิดคดี ข้ามความความเคลือบแคลงของผู้
คนทั้งในหมู่บ้านแล้วก็คนทั่วไปครับ เป็นไปได้ไหมว่า
คดีนี้เนี่ยสื่อให้
ความสำคัญจ้องมองมากรายงานผลกันอย่างละเอียดยิบ ยูทูบ
เอาเป็นว่าตำรวจไม่นิ่งว่าอย่างนั้นเถอะเป็นไปได้ไหม
คือไม่ครับคือระบบตำรวจไทยมันเพี้ยนฮะ
เรื่องนี้ผมเรียนเลยว่าถ้าไม่มีตำรวจชั้นในพลเข้าไปยุ่งไปเกี่ยวข้องนะฮะ
เป็นแค่หน้าที่ของสถานีตำรวจนะฮะกกตูมเนี่ย
ครับมันจบไปแล้วนะฮะมันจบไปแล้วก็คือว่านะฮะ
ก็จบนะฮะถ้ามีหลักฐานอะไรนะฮะก็ค่อยเริ่มคดี
แต่นี่ไปพูดไว้ก่อนนะฮะไปสั่งไว้ก่อน
และระบบตำรวจไทยเนี่ยอยู่ในระบบเดียวกับทหารนะฮะ
ผู้มีอำนาจสูงสุดเนี่ยเขาพูดยังไงคนอื่นก็ไม่กล้าทัดทาน
ถ้าเป็นไปอย่างที่ท่านว่า คือให้ตำรวจที่เขาอยู่ในพื้นที่ทำไป
ไม่มีหลักฐานไม่สามารถที่จะระบุกับใครได้จับใครไม่ได้เลย
ก็ไม่ได้ก็ไม่ได้เอาอย่างนั้นเหรอครับ
ก็ไม่ได้คือเรื่องนี้มันไม่ใช่เราจับใครไม่ได้นะฮะ
ถ้าผมผมคิดว่ามันไม่ได้มีการกระทำความผิดอาญาเกิดขึ้นด้วย
ด้วยซ้ำไป อืมอืม ใช่ไหมฮะเขาไปตั้งข้อสันนิษฐานว่า
น้องเนี่ยเดินขึ้นไปไม่ได้อย่างเด็ดขาดมันไม่จริงครับ
มันอยู่ในวิสัยที่เดินขึ้นได้
ที่เขาบอกว่าเดิน เดินตามหมาไปเดินขึ้นได้แต่ตอนหมาวิ่งลงกลับตัวเองลงไม่ได้ นะฮะ

ก็เป็นไปได้ครับเดินขึ้นไปอาจจะขึ้นไประยะหนึ่ง
แล้วก็เกิดมองไม่เห็นทางลงอะไรก็แล้วแต่ก็เดินไปหาที่พัก
อันนี้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะบอกว่านะฮะน้องเสียชีวิตเนี่ย
เพราะตามผลการตรวจพิสูจน์ศพนะของโรงพยาบาลเนี่ย
ก็น้องก็แค่ขาดขาดน้ำนะครับ
ไม่ได้ถูกใครกระทำแผลใดทั้งสิ้น
นะฮะพอผลการตรวจมันไม่เป็นไปตามที่ตำรวจผู้ใหญ่ต้องการก็มาตรวจใหม่ที่โรง
พยาบาลตำรวจ นิติเวชนะฮะแล้วก็มีการลงรายงานว่าพบบาดแผลบริเวณอวัยวะเพศ

ตอนนั้นมันมีความรู้สึกว่าเริ่มเป๋แล้ว
คนที่ตามคดีอยู่นะเราดูข่าวทุกวันเนี่ย
เอ๊ะมัน มันไปทางนั้นเอ๊ะมาทางนี้
ฉะนั้นสิ่งที่จะถอดบทเรียนได้สำหรับการทำงานของตำรวจ

ที่เกิดคนสนใจถ่ายทอดสดกันวันต่อวันรายงานกันทุกวัน
ยูทูปเปอร์มีข่าวทุกวัน ตำรวจควรจะตั้งหลักยังไง
อันนี้ก็ไม่ได้เป็นเรื่องแปลกนะฮะผู้คนเขาสนใจใน
ตัดความสนใจของเขาได้อย่างไรแต่ตำรวจเนี่ยไปพูดชี้นำนะฮะ
เพราะประชาชนก็ฟังตำรวจนะฮะแต่อีกส่วนหนึ่งเขาก็มองว่าเป็นไปไม่ได้
เป็นไปไม่ได้นะฮะเขาบอกน้องก็อาจจะเดินขึ้นไปได้
เพราะฉะนั้นคนในหมู่บ้านก็แตกแยกออกเป็นสองพวกพวกหนึ่งก็ไม่เชื่อว่าน้องถูกฆ่า
ต้องอาจจะเดินพัดหลงขึ้นไปได้ นะฮะแล้วก็พอไปตั้งหลักเรื่องมีผู้ฆ่าแล้วเนี่ย
ก็กลายเป็นว่าไปหาต้องต้องไปหาตัวผู้กระทำความผิด
ทั้งทั้งที่มันไม่ได้มีการกระทำผิดเกิดขึ้น
อืมอืม อะไรอีกที่พันตำรวจเอกวิรุธเห็นว่ามันแปลก
มันประหลาดเลยแหละฮะคือไม่มีสำนวนชนะสูตรพลิกศพแต่ก็มีการฟ้องคดีมีการแจ้งข้อหา
ถ้าทุกคดีทำแบบนี้นะฮะเห็นอะไรปุ๊บเนี่ยนะฮะตั้งเป็นรูปคดีโดยโดยไม่มีการตรวจชนะสูตรพลิกศพเนี่ย
มันจะมันจะวุ่นวายมากเลยนะครับ
อืมแต่เห็นเขาพยายามที่จะไปเอาหลักฐานโทษนะที่เกี่ยวข้องกับลุงพล
เรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องนั้น สุดท้ายพอลุงพลมีความรู้สึกว่าเขาถูกกลั่นแกล้ง
ลุงพลก็กลายเป็นฮีโร่กลายเป็นวีรบุรุษกลายเป็นกลายเป็นอะไรต่ออะไรก็ไม่รู้

แล้วก็ครอบครองไม้ห่วงห้ามแล้วก็ผลักอกนักข่าวนิดหน่อยนะฮะ
แต่ถึงมันไม่เกี่ยวกับคดีหลักเลยนะฮะ

แต่ก็พยายามจะเอามาอะไรฮะทำให้ลุงพลเขาเสียหาย
แม้กระทั่งบุกลุกป่าสงวนที่ว่าไปตัดต้นกระถิ่น
ความจริงการบุกลุกป่าสงวนเนี่ยต้องมีเจตนาบุกลุกนะ
ต้องรู้ว่าตรงนั้นคือเขตป่าสงวน

แต่เขาก็อาจจะรับไปเพื่อให้มันจบไป

ดู ฝ่าย มันไม่เกี่ยวกับไอ้สามคดีนั้นมันไม่เกี่ยว
ดูท่าทีของอายการที่เขาสรุปสำนวนส่งฟ้องเนี่ย
พันตำรวจเอกวิรุธคิดยังไง
เลื่อนลอยครับผมเรียนเลยว่าเลื่อนลอย
ไม่มีพยานหลักฐานอะไรผมติดตามเรื่องนี้ค่อนข้างลึกนะฮะ ครับ
ผมยืนยันเลยว่าติดตามไปทุกขั้นตอนไม่มีพยานหลักฐานอะไรที่จะไปยืนยัน
ว่ามีการกระทำความผิดเกิดขึ้น
เพราะว่าหลักของกฎหมายปวิอาญาบัญญัติไว้นะฮะ
ว่าห้ามมีให้สารพิพากษาจนกว่าจะแน่ใจว่ามีการกระทำความผิดอาญาเกิดขึ้น
และจำเลยเป็นผู้กระทำความผิดนั้น
นี่เป็นหลักประกันที่ดีที่สุดเลยครับ
แต่ทีนี้ในประเด็นการกระทำผิดเกิดขึ้นหรือไม่

ครับเอาล่ะ ผมค้างไว้ตรงนี้ก่อน
เพราะเดี๋ยวเนี่ยมีรายงานสดเข้ามา
ขอบคุณพันธบรกวิรุธศิริสวัสดิบุตรนะครับ
แล้วก็กลับไปที่คุณบุ๊คคุณน้ำแข็งและคุณขวัญครับ